ของพิษบูกัดคนก็ยังมีอยู่คุณผู้ชมฮะบ้านหลังเนี้ย น่ากลัว
เลี้ยงได้สองปีแล้ว เขาบอกไม่เคยกัดใครนะ อืม
แต่เพื่อนบ้านบอกแบบนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาฟังกันแต่วันดีคืนดี
เจ้าพิษบูไปกัดคุณตาประทีบอะ
ที่เขาป่วยติดเตียงลุกไปไหนไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้

นี่คือร่างของคุณตาประทีปสมบุญอายุเจ็ดสิบแปดปี
หน้ากับหูเนี่ยโอ้โหได้รับบาดเจ็บอย่างหนักครับ

ลูกเนี่ยก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบครับ
ที่บ้านของพวกเขาในตำบลหนองหล่มอำเภอห้างฉัดที่จังหวัดลำปาง
เหตุเกิดคืนวันอังคารที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
ทีมข่าวก็ไปด้วยไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
พอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมทางญาติญาติก็รับศพคุณตาประทีป

เลยได้คุยกับญาติของคุณตาประทีบเขาชื่อคุณฉลอง

ซึ่งลูกสาวกับลูกชายของตาประทีพเนี่ยนำมาเลี้ยงไว้ได้สองปี
กลางวันเนี่ยก็จะขังเจ้าบิ๊กกับเจ้าแบล็คไว้ในกรงนะปิดล็อกอย่าง
แน่นหนาเลยแต่ตอนกลางคืน ตกกลางคืนก็จะปล่อยเจ้าบิ๊กกับ
แล็คออกมาให้มาเฝ้าบ้าน ส่วนคุณตาประทีปผู้เสียชีวิตท่าน
เป็นผู้ป่วยอำมพลึกครับติดเตียงมาสักหกเดือนแล้วจะนอนอยู่
ห้องชั้นล่างของบ้าน แล้วก็นอนอยู่กับภรรยา แต่วันเกิดเหตุเนี่ย
ภรรยาไปงานศพที่จังหวัดกาญจนบุรีครับตาประทีปก็เลยนอนอยู่
คนเดียว ส่วนลูกสาวตาประทีปเนี่ยนอนอยู่ชั้นสองของบ้าน แล้ว
ที่ผ่านมา บิ๊กกับแบล็คไม่เคยกัดใครนะ ก็เล่นกับเจ้าของ
ตามปกติ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น กระทั่งลูกสาวของ ค่ะ
ตาประทีพเนี่ย มาเจอเอาตอนเช้าครับเจอว่าพ่อประทีพเนี่ยโดน
กัดไปซะแล้วฮะ ตอนหกโมงประมาณหกโมงสิบห้านะครับ ลูกสาวตื่นนอนมาก็เข้าไปหาปอนะ ก็เลยไปเจอใส่ อืมฮึ อืม ครับ อืมกับบ่ขึ้นบ่ฝันเนาะ เริ่มขึ้นฝันว่ามันจะเข้าไป
กูแต่มันเข้าไปอยู่แต่มันเข้าไปเล่นมันก็ออกมา แต่นี่มันมันไปได้
เตียงเลยไปกัดกินในบนเตียงหมดแล้ว ประมาณ สองปี ทั้งเอ่อทั้ง
สองคนที่เลี้ยงเนี่ยเขาบอกว่า
สองตัวบิ๊กกับแล็คไม่เคยกัดใครใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ
แต่ต้องฟังเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามหน่อย

เขาเล่าว่าปีที่แล้วนะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต

ไอ้พิษบูมันหลุดออกมานอกบ้าน

พิษบูทำท่าจะกัดลูกสาวด้วย

แล้วเพื่อนบ้านก็ต้องโทรตามเจ้าของไอ้บิ๊กแบล็ค

แล้วพอเขาไอ้บิ๊กแก๊กมันจะกัดจะกัดเขา

แต่ตัวเขาเองก็ไม่ได้ติดใจอะไร

หมาของเขาเองเคยไปแหย่พิษบูสองตัวนี้ด้วย ไม่เคยคิดเหมือนกันว่า มันจะกัดซะจนตายเลยอะหมาอืม
เขาอุตส่าห์เลี้ยงไว้แล้วก็เนี่ยมากัดตาประทีบตายไปด้วย
ต่อมาครับคุณผู้ชมนายอำเภอห้างฉัด
ทางนายอำเภอนเรศฤทธิ์ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
เพื่อจะคุยกับญาติของตาประทีบ ครับ
ซึ่งยืนยันว่าไม่อยากเลี้ยงพิษบูทั้งสองตัวไว้ที่บ้านแล้ว
เพราะว่าก็ต้องจัดงานศพให้กับพ่อประทีพนะ
มีการประสานปศุสัตว์อำเภอครับมารับเจ้าบิ๊กกับแบล็คไปไว้ที่ศูนย์กักกันสัตว์ชั่วคราวก่อนแล้วเดี๋ยวหารือกันว่าเอายังไงต่อถ้าหากเจ้าของประสงค์จะไม่เลี้ยงต่อเนี่ยเดี๋ยวจะประสานไปยังหน่วย
งานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงมูลนิธิต่าง
เพื่อหาที่พักอาศัยให้กับเจ้าบิ๊กกับเจ้าแบล็คต่อไปครับ
พอตกเย็นเมื่อวานนี้สี่โมงครึ่ง
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอห้างฉัดก็ มาวางยาสลบครับ
ค่ะ ทั้งสองตัวเนี่ยแต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนี่
สลบไปแล้วล้มฟุบไปเลยกลัวมันจะกัดครับ
แล้วก็เอาเชือกมัดไว้ที่คอ จับใส่กรง
เอาไปที่ศูนย์กักกันจังหวัดลำปางก่อนครับ